ต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ

มีคู่ชีวิตที่ดูเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตคู่ได้หลายต่อหลายคู่เหมือนกัน
ถ้าใครเห็นคู่นี้อาจจะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ได้

คู่นี้เป็นสามีภรรยาใช้ชีวิตคู่กันมาห้าสิบปีแล้วคุณ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่รู้กี่ฤดูแล้วจับมือฝ่าฟันทุกกระแสกันมาได้
ล่าสุดค่ะน้าสมภรรยามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ

เดินแทบไม่ได้นะคุณเข้าโรงพยาบาลด่วนนะ
นาย่งก็ทำหน้าที่สามีที่ดีดีเหลือเกิน
ส่งทั้งข้าวทั้งน้ำกำลังใจฟอดใหญ่ไปถึงเตียงตลอด
สมเล่าให้ฟังว่าตลอดระยะเวลาห้าสิบปีที่อยู่กินกันมานี่นะ
ไม่เคยห่างกันเกินสองวันนะเอาสิ
ครั้งนี้ต้องไปอยู่โรงพยาบาลคนเดียวสี่คืน
น้าสมเป็นไงรู้ไหม คนไม่เคยห่างกันอะนอนร้องไห้ทุกคืน คือคือด้วยความคิดถึง มันเหงา โอ้
เพราะว่าคนเรามันอยู่ด้วยกันมาทุกวันห้าสิบปีแยกเขาห่างกันแบบนี้เขาก็แบบตอมใจอยู่เหมือนกัน
ส่วนธุรกิจหมูยอเราถามว่าเป็นยังไงบ้างนะยังอยู่หรือเปล่า
บอกยังไม่เลิกทำนะคะแต่ว่ารอจังหวะเศรษฐกิจฟื้นค่อยกลับมาลุยกันใหม่ค่ะ
สมเล่าให้ฟังด้วยว่าทุกวันนี้มีความสุขทุกวินาทีเลย
ตื่นขึ้นมาแล้วมีผู้ชายชื่อโย่งเชิญยิ้มอยู่ข้างกาย
สุขภาพเนี่ยมันก็ตามวัยอาจไม่ดีเหมือนเดิมแต่กำลังใจเนี่ยดีสุดยอดเลยค่ะ
สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สุขภาพไม่ค่อยดีแต่กำลังใจดีมาก
ต่อท่อน้ำเหลืองเขาบอกว่ามันขามันบวม
แต่ว่าตั้งใจจะผ่าเข่าแล้วแต่ว่ายังผ่าไม่

ติดตั้งสองคนสี่วันที่
ไปผ่าเนี่ยไม่เจอหน้ากันเลย

นอนร้องไห้ทุกคืนอะ จริงนอนร้องไห้ทุกคืน แบบนอนร้องไห้ทุกคืนแบบคิดถึงเขาเคยอยู่ด้วยกัน
นอนเนี่ยบางทีจับมือกันอย่างนี้ความสุขล้นบอกได้เลยว่าความสุขล้น
นอนก็มาส่งกันมาส่งกันนอน
เขาก็มาส่งนอนก่อนจะนอนเขาก็มาจุ๊บแก้มอะไรอย่างนี้
อายเขา ยังไม่เลิกยังไม่เลิก ยัง
เดี๋ยวขอมีโอกาสขอให้เงียบสักนิดก่อนเนอะ
บอกงี้คุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ยที่มีเชอรี่เนี่ยเป็นแฟมภาพ เออ
ไปโรงงานหมูยออโย่งมาตอนนั้นเนี่ยคือน้าสมยังแข็งแรงกันอยู่

ทั้งหน้ากล้องหลังกล้องนะคู่นี้หยอกกัน

แบบโอ้ยหยอกล้อกันนะคุณผู้ชม น่ารัก

ที่น้าสมบอกแค่นอนจับมือกันก็มีความสุขแล้ว
นี่ห้าสิบปีนะความหวานไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะคุณผู้ชม
นะคะแหมอิจฉาจริงนะคะแบบว่าเด็กลูกนะก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน
ไปหาที่ไหนแบบนี้
แล้ว เราอะเข้าตัวตลอดเลย